ภาคเหนือภาคอีสานตอนเช้าเนี่ยนะคะ
ส่วนช่วงของเย็นเย็นเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่
จะเกิดความเย็นขึ้นมาได้
แล้วก็มีฝนลงมาเล็กน้อยในพื้นที่ของภาคกลาง

วันนี้ฝนไม่เยอะนะคะขึ้นลมไม่แรง

นั้นก็อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นลมเล็กน้อยเพราะว่ายังคงมีฝนตกอยู่จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ขณะเดียวกันความกดอากาศสูงก็คือมวลความเย็นที่ตอนบนของประเทศนี้อ่อนกำลังลงด้วย

เดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังแต่ต้องระวังเรื่องฝนตกในบางพื้นที่จนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้ฝนเบาร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ใช้เวลาวันหยุดแบบนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วก็เตรียมรับมือค่ะ
พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมอาจจะมีสภาพอากาศแปรปรวน
ภาคใต้ฝนตกหนักมากขึ้นส่วนตอนบนก็อากาศเย็นมากขึ้นด้วยนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เป็นวันดีๆที่จะทำให้ทุกท่านมีความสุข
ขอให้ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะเรื่องของสภาพอากาศ